เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าพระธีระเขาปีนขึ้นไปบนเสา

ไม่อยากจะให้ธนาคารมายึดพื้นที่
ที่เป็นสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตี
เนี่ยค่ะก็เลยปีนเสาขึ้นไปแบบนี้
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ตามคอยเจรจาก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเรื่อยอะค่ะ
จนอยู่ประมาณยี่สิบเมตรได้เหนือพื้นดินไปนะ
เป็นไม้แผ่นเดียวพอดีตัวเลย
แล้วก็มีย่ามไปมีน้ำมีกล้วยอะไรขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ
แต่เขามีสายรัดเซฟตี้อะไรไปด้วยนะ

ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเมื่อวาน
โอ้โหคุณผู้ชมกว่าจะลงมาได้เนี่ยผ่านไปสามสิบกว่าชั่วโมง
ก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ขึ้นไปช่วย
รถกระเช้าไม่เอามาช่วยเจ้าหน้าที่พยายามแล้วครับ
ใช่กลัวว่าพอขึ้นไปก็ยิ่งปีนหนีไงแล้วเขาก็จะอันตรายนะคะ
ทีนี้ที่ตกลงกันได้ก็คือได้มีตำรวจมาเจรจา
มีธนาคารมาเจรจามีลูกศิษย์ลูกหาของสำนักสงฆ์มาช่วย
บอกว่าเดี๋ยวจะระดมเงินกันระดมทุน
ช่วยเหลือเรื่องของที่ดินที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นพิพาทกับทางธนาคารอยู่
เนี่ยค่ะย้อนไปดูเหตุการณ์นิดนึงเนี่ย
ที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธชยันตีนะคะ
ก็อยู่บนเสาส่งสัญญานะคะสูงเลยนะคะ
จุดที่พระครูอยู่ก็คือสูงจากพื้นดิน ยี่สิบ เมตร
ขึ้นไปประท้วงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเมื่อวาน

อยากจะขอเจรจากับธนาคารขอผ่อนผันหน่อยได้ไหม
เรื่องของการยึดที่ดินที่เป็นที่ตั้งของสำนักปฏิบัติธรรม
มูลค่าหกสิบล้านบาทเพราะว่าเหมือนกับธนาคารเขาจะมายึด
ช่วงบ่ายวันนี้ผ่านไปสามสิบชั่วโมงนะคะ
พระธีระก็ยังไม่ยอมลงมาไม่ยอมคุยกับใคร
ส่งสัญญาณมือทักทายลงมาเท่านั้น
แต่คนก็สังเกตเห็นว่าอาการของพระธีระก็เหมือนเมื่อยล้าค่ะ
เพราะว่าต้องยืนต้องนั่งต้องนอน
บนไม้กระดานที่กว้างเท่าตัวแบบพอดีตัวเลยอะคุณภาคภูมิ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมรถเตรียมกระเช้าไปรอรับนะคะ
ทางธนาคารก็ไปเจรจาด้วยนะคะตอนแรกเนี่ยพระธีระก็โยนกล้วยลงมา
กล้วยห่อกระดาษเป็นกระดาษจดหมายเป็นกระดาษ
แล้วก็เขียนถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วย อ๋อ
ว่าธรรมศีลประชาธิปไตยเพื่อไม่ให้ขัดแย้ง

หลังจากนั้นก็โยนจดหมายลงมาที่มีเนื้อหาใจความว่า
ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
ส่วนข้อเสนอที่มีเพิ่มเติมก็คือ
ขอให้ยกเลิกหมายจับที่เพิ่งออกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ข้อหาบุกรุกพื้นที่
คือสำนักปฏิบัติธรรมนี้ค่ะ
ได้ถูกฟ้องร้อง ว่าบุกรุกที่ดิน ครับ
เข้าไปอาศัยหลังเหตุการณ์น้ำท่วมช่วงปี สองพันห้าร้อย
คือที่ดินตรงนี้เป็นของเอกชน
เหมือนกับทางสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมนี้
อ้างว่าจ่ายค่าเช่า
แต่ว่าทางธนาคารบอกว่าไม่เคยมีการจ่ายค่าเช่าอะไร

แล้วเขาก็ทิ้งกิจการเลิกทำไปแล้ว

แต่ความจริงมันเป็นที่ดินของรีสอร์ทที่มันติดธนาคาร

แล้วทางสำนักสงฆ์นี่อยู่ดีเขาก็มาตั้งสำนักสงฆ์กัน
สำนักส่งเขาอ้างว่าเขาจ่ายเงินให้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่ธนาคารยืนยันว่าไม่มีไม่มีการเช่าอะไรค่ะ
เนี่ยค่ะสุดท้ายนะคะช่วงเย็น
ทางสนธรรมศาลาก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนคนไม่เกี่ยวข้อง

เพื่อจะเจรจาต่อรองกับพระธีระนะคะ

ก็มีหนึ่งในลูกศิษย์นะคะนายมณัฐเติมธนศักดิ์
เขามาปฏิบัติธรรมที่นี่อยู่แล้วเขาก็เลื่อมสายศรัทธา
เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวคุยให้

เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยระดมทุน
สักก้อนหนึ่งสามล้านห้าล้าน

คุยกันไปคุยกันมาเหมือนพระท่านก็เริ่มอ่อนลงเนี่ยเริ่มอ่อนลง
จากประเด็นนี้ค่ะก็ส่งสัญญาณเลยว่าขอลงจากเสาสัญญาณนี้ สุดท้ายก็ลงมาค่ะ แล้วก็มาคุยกันข้างล่างค่ะแต่ก็โยนเครื่องอัฐบริขารย่ามขวดน้ำอะไรลงมาก่อนนะคะ ครับ อืม

แล้วถือไม้กระดานลงมาด้วยขณะปีนนะคะ

แม้ว่าที่เอวจะมีสายเซฟตี้ติดอยู่แต่มันก็แม่

พอลงมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหกู้ภัยเข้าประกบเลย
ถอดอุปกรณ์เซฟตี้แล้วก็ประกบตัวเลยนะคะ

ก็จะถือโอกาสนี้ประกาศต่อหน้าพระเด็จพระคุณหลวงพ่อว่า
การที่กับผมมาตั้งสำนักปฏิบัติธรรมพุทธยันตีแห่งนี้
เข้ามาโดยถูกต้องคือเจรจากับฝ่ายขายนะครับ
ขอทำกิจกรรมสองครั้งมาฆวิสาขะ
ซื้อได้ก็คือก็คือจบ
ถ้าไม่ได้อัตมาก็บอกว่าจะออกด้วยสัจจะอธิษฐานนะครับ
พอดีทางธนาคารมาขอรับเงินวางมัดจำก่อน
มาก็บอกว่าอย่าเพิ่งรับเลยถ้ารับแล้วมันก็เป็นสัจจะอธิษฐานของญาติโยมของอัตมาด้วย
ว่าจะสร้างวัดอัตมาก็ต้องยืนหยัดนะครับ
ก็เลยเป็นเหตุให้ มันมีปัญหาแทรกซ้อนเข้ามาตลอด
จนถึงวันนี้นะครับก็มันก็เลยไม่จบ
ความตั้งใจทำมาคิดว่ามันจบภายในสามปีห้าปีแล้ว
แต่ก็ เห็นทุกคนตั้งใจดีแล้วก็รู้สึกอนุโมทนา
การที่ตั้งสำนักปฏิบัติธรรมผู้ยันตีเนี่ย
เพราะว่าเป็นพุทธมงคลนามเป็นการเฉลิมฉลองพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี
พุทธยันตีคือชัยชนะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือชัยชนะของมวลมนุษยชาติ

นั่นก็คือการเข้าถึงความสุขที่ยั่งยืน
เป็นอมตะนิรันดร์คือนิพพานนั่นเอง
ก็เป็นความสุขของเป็นความสุขที่แท้จริงที่ยั่งยืนของมวลมนุษยชาตินะครับ
ผมก็เลยอยากจะประกาศเจตนารมณ์ของความเป็นพุทธยันตีที่แห่งนี้
ทีนี้ทางด้านตัวแทนของลูกศิษย์ลูกหาค่ะ
ที่เป็นคนเจรจาบอกว่าเดี๋ยวจะระดมทุนเนี่ยนะคะ
คุณมณัฐบอกว่าเดี๋ยวรอคุยกับธนาคารวันจันนี้
เพราะว่าสารมีคำสั่งทางคดีไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ

ขอใช้สิทธิ์ทำสัญญาต่อ
แล้วก็จะระดมทุนระดมเงินบริจาคกับลูกศิษย์กับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สามถึงห้า

ก็เดี๋ยวอยากจะมาผ่อนจ่ายให้กับทางธนาคาร
ได้ข่าวปั๊บเนี่ยเพื่อนผมก็คุยกับเพื่อน
จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้
วางเงินกับแบงค์สักเท่าไหร่ขั้นต่ำสักเท่าไหร่
แล้วก็ผ่อนต่อไปขั้นต่ำเท่าไหร่
แล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อก็ดำเนินการต่อไป
แล้วก็ให้จัดเป็นรูปคณะให้ให้พระเด็จพระคุณหลวงพ่อ
มาช่วยจัดเป็น คณะกรรมการ
มาช่วยกันร่วมทำตรงนี้ให้มัน ให้มันเป็นที่ปฏิบัติธรรมก็ได้

ทางด้านเจ้าคณะเขตทวีวัฒนาท่านบอกแบบนี้นะคะว่า
เดี๋ยวนะตอนนี้ให้พระครูธีระทำใจให้สบายก่อน
คิดก่อนว่าปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้
อย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาหนักให้เราคนเดียว

ในฐานะเจ้าคณะเขตก็พร้อมเป็นกำลังใจ

ส่วนเรื่องของการทำสำนักสงฆ์

พื้นที่ตรงนี้ยังไม่มีการจัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์
อย่างถูกต้องตามขั้นตอนนะคะ
มันต้องมีขั้นตอน ที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์จนเป็นวัดเนี่ยนะครับ ถูกต้องค่ะ
พื้นที่ดินตรงนี้ก็อยู่ประมาณพุทธมนตรสายสามแถวนั้นนะฮะ
คือหลังจากที่ลงจากเสาสัญญาณมาแล้ว
พระธีระก็เปิดใจถึงสาเหตุที่เลือกวิธีปีนเสา
เพื่อเรียกร้องเจรจากับทางธนาคาร

ที่ผ่านมาก็พยายามต่อรองทุกวิธีแล้วแต่มันไม่สำเร็จนะฮะ
อยากจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรม
หล่อล้อมขัดเกลาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแหละครับ
ก็มีการพาดพิงไปถึงพระรูปหนึ่งด้วย
ตอนที่มีการเจรจาต่อรองอะไรกันเมื่อช่วงบ่าย
นะครับก็บอกว่าก็เพราะว่าพระรูปนี้เนี่ย
เคยมาคุยกันว่าจะมาช่วยคุยกับ เรื่องราวต่าง
อะไรให้แต่อยู่ดีกลับเป็นธนาคารที่มา
แล้วจะมายึดที่ก็เลยทนไม่ไหวอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีเงินมัดจำอยู่ก้อนหนึ่ง
บาทที่ได้มาได้มาจากเนรคำนะฮะ
พระธีระก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
เพราะว่าเงินทั้งหมดมาจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ช่วยกันระดมทุนมาให้ แล้วก็พยายามจะทำให้มันถูกต้อง แต่ที่นี่มันยังไม่ถูกต้องและจะยกให้เป็นสำนักสงฆ์ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ได้ ก็ต้องให้ตามขั้นตอนทุกอย่างนะ มีขั้นตอน ถ้าหากว่าหลุดเปราะนี้ไปได้ อ๋อมันมีขั้นตอน
ขอมาเถอะนั่นเราดำเนินการให้ได้ คือเป็นพระก็ต้องปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายด้วยนะ
โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทางโลกอย่างที่ดิน พื้นที่ต่างอะไรพวกนี้
การจะทำสำนักสงฆ์จะทำอะไรยังไง
มันก็มีขอบเขตอยู่ว่าตรงไหนทำได้ตรงไหนทำไม่ได้
แล้วก็ต้องขออนุญาตกับหน่วยงานไหนที่เขาดูแลที่ดินนั้นอยู่
แล้วก็ทางสำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตีเนี่ยค่ะ
ก็เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะนะคะหลายเรื่องราวค่ะคุณผู้ชม
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยพระธีระเองก็ตกเป็นข่าว
กรณีไปเผาศพรายญาติบนกองฟืน

มันเหมือนเป็นการเผาโดยไม่มีอะไรห่อเหมือนกองฟอนอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมแถวนั้นเนี่ยบ้านคนเยอะมันอุจจาตาเกินไป
แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ทหารตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะ
อย่างที่บอกล่ะค่ะสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ขออนุญาตจัดตั้งอย่างถูกต้อง
แล้วก็เหมือนกับมีพระจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
มาอยู่ที่นี่กันเยอะเลย เนี่ยค่ะแต่ประเด็นพิพาทกับทางธนาคารมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นศาลไปแล้วเป็นคดีความ ครับ
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปทางโลกทางคดีด้วยนะคะ
ถูกต้องครับก็ต้องขออนุญาตกันให้ถูกต้องนะฮะไม่อย่างนั้นใครจะอยากไปอยู่ตรงไหน
อะไรยังไงแล้วก็ไปยึดที่กันไปอยู่กันอย่างนี้มันก็ไม่ได้